เรื่องแรกเชื่อว่าหลายคนติดตามอยู่กรณีครูแนนกับครูเอ็ม
ที่ตอนแรกเนี่ยถูกพบเป็นศพอยู่ในบ้านทั้งคู่
แล้วก็มีสภาพถูกแทงถูกปาดคอ
แล้วก็มีกระดาษแปะเอาไว้ทำนองเหมือนกับว่า
เขาทะเลาะกันเองแล้วก็ฆ่ากันเอง
แต่ตรวจสอบลึกไปเรื่อยเอ๊ะลายมือที่เขียนเอาไว้เนี่ย
ไม่ตรงกับข้างของครูเอ็มและของครูแนนเลย
พอตำรวจทำงานสืบไปเรื่อยก็ไปเจอตัวคนร้ายจนได้นะคะ
ของครูเอ็มที่ประกาศขายเอาไว้
แล้วเนี่ยค่ะคุณผู้ชมนอกจากเรื่องของกระดาษ
ที่ตำรวจไปแกะรอยแล้วรอยเท้าในพื้นที่เกิดเหตุ
สายยูที่ล็อกประตูหน้าบ้านที่
แต่ช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เกาะติดมาตลอด จนมีการออกหมายจับผู้ต้องหา และวันนี้ค่ะความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาเลย
บอกว่าจับตัวผู้ต้องหาได้แล้ว จับ ได้แล้วก่อนที่จะเตรียมหนีออกนอกประเทศไปยังพม่า จับ ได้ แล้ว
ใช่คือเรียกว่าจับได้ฉิวเฉียดแบบคาชายแดนที่เชียงดาวเลยนะคะ
เล่าให้คุณผู้ชมฟังก่อนว่าล่าสุดนะตอนนี้ค่ะตำรวจกองกำกับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคสอง
เขาเดินทางมาประสานกับตำรวจกองกำกับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค ห้า
แล้วก็เอาหมายสารจังหวัดระยองมาจับตัวนายสุภกฤษสุจาศรีหรือว่าไตเติ้ลวัย ยี่สิบสอง ปี
เขาบอกเขาแกะรอยมาเนี่ยทิ้งร่องรอยให้ตำรวจตามเพียบเลยนะคะ
ทั้งขึ้นเครื่องบินหนังโร่งหนังรถอะไรกัน
รวบได้ที่ชายแดนบ้านอรุโนไทยตำบลเมืองนะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่
ไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะอยู่กับเพื่อนค่ะนายพานุพงศ์บัวลอยอายุเท่ากันเลย
พากันหนี พอจับตัวได้นะคะตำรวจก็เลยนำตัวทั้งสองคนเนี่ย
ไปที่กองกำกับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคห้าสอบสวนร่วมกับชุดสืบสวนตำรวจภูธรภาคสอง
จากนั้นพาไตเติลไปค้นห้องพักเพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติม
แล้วก็ขออภัยพาเพื่อนนะคะที่พาหนีนายพานุพงศ์เนี่ยไปค้นห้องพักเพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติมคนนี้ค่ะ
คนนี้ยังได้อยู่เชียงใหม่ แต่ตัวนายไตเติ้ลหรือว่านายสุภกฤษค่ะ ใช่ค่ะ
นำตัวขึ้นเครื่องบินกลับดอนเมืองแล้วก็ไปต่อในพื้นที่ที่ระยองซึ่งเป็นพื้นที่เกิดเหตุเลย
พลตำรวจตรีวีรชนบุญทวีผู้บังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาคห้าบอกเลยนะคะว่าตำรวจเนี่ยไปรวบตัวทั้งคู่ได้ตอนประมาณสักตีสามตีสี่ ค่ะ
คือนายไตเติลเนี่ยนะนั่งเครื่องบินมาถึงเชียงใหม่ก็บอกเพื่อนก็คือนายพานุพงศ์เนี่ยบอกให้เช่ารถมารับหน่อย
แล้วก็ให้ขับไปอำเภอเชียงดาวเลยกำลังจะหนีออกทางช่องแดนทางธรรมชาติอยู่แล้วค่ะ
เจ้าหน้าที่รวบได้ซะก่อนนะคะ สอบปากคำเบื้องต้นไตเติ้ลรับสารภาพนะคะ
ให้รายละเอียดเบื้องต้นกับชุดจับกลุ่มบางส่วนแต่ทางตำรวจเองบอกยังไม่เชื่อ
ใช่เพราะว่าสิ่งที่เขาบอกเนี่ยเขาบอกว่าตัวนายไตเติ้ลเองรู้จักกับครูเอ็ม
รู้จักกับครูแนนคือมีการเคยซื้อรถจักรยานยนต์ด้วยกันมาก่อน
แล้วทีนี้พอรู้ว่าคราวนี้ ครูเอ็มรีบใช้เงินเลยมีการประกาศขายดูคติทาง เฟซบุ๊ก
ทางตัวนายไตเติลก็เลยรีบเดินทางไปเพื่อที่จะทวงหนี้
อันนี้เขาให้การเบื้องต้นแบบนี้เนี่ยนะคะ แล้วก็บอกด้วยนะ
บอกว่าเขาเคยติดต่อเรื่องขายรถกับครูเอ็มมาก่อนมีการดาวน์รถมีการเอาเงินให้
แล้วพอมาเห็นว่ามีการประกาศขายรถแบบนี้จะมาทวงหนี้
แต่เขาอ้างค่ะบอกว่าครูเอ็มเนี่ยติดเงินค้างเงินอยู่เป็นหลักแสนเลยนะ
แต่ทีนี้ตำรวจบอกว่ายังไม่ปักใจเชื่อไง
คือมันมีประเด็นทั้งที่ก่อนหน้านี้ที่บอกว่าครูเอ็มติดการพนันใช่ไหม
แล้วก็เลยต้องมีการใช้เงินถึงขั้นต้องประกาศขายรถดูคาติคู่ใจ
นายไตเติลก็บอกว่าเขาอะเป็นเหมือนเจ้าหนี้มามาทวงหนี้แทนเจ้าหนี้ของครูเอ็มอีกทีนึง
ก็บอกว่าติดหนี้ค้างหนี้กันเป็นหลักแสนเรื่องการซื้อขายรถ
ตำรวจเขาก็เลยยังไม่ได้ปักใจเชื่อค่ะว่าจริงแล้วมันด้วยสาเหตุอะไรกันแน่
เพราะว่ามันยังไม่ค่อยสอดคล้องกันสักเท่าไหร่นะคะ
ทีนี้พอพาตัวมาถึงสนามบินดอนเมือง
เอาเสื้อคลุมหัวมิดชิดกลัวเราจะถ่ายภาพติดหน้าเนี่ย
ตำรวจก็ต้องพามาเดินอย่างเงี้ยนะคะพาไปขึ้นรถตู้เพื่อจะไปสภ.เมืองระยองกันต่อ
หนึ่งก็ต้องอยู่ที่เชียงใหม่แล้วมีที่ดอนเมือง

ผู้สื่อข่าวอีกชุดหนึ่งก็ต้องไปรออยู่ที่สภ.เมืองระยองด้วย
ทีนี้ค่ะตอนที่มาถึงที่ดอนเมืองแล้ว
ผู้สื่อข่าวพยายามถามนะถึงเรื่องแรงจูงใจต่างๆในการก่อเหตุ
เขาเขาก็พยายามถามแหละว่าอยากจะพูดอะไรกับทางครอบครัวของผู้ตายไหม
แต่นายไตเติลค่ะไม่ตอบอะไรเลยนะ
คือตอนที่ถูกนำมาที่ดอนเมืองเนี่ยยังไม่พูดอะไร
แต่ว่าตอนที่ไปอยู่ที่ระยองแล้วเนี่ยก็ตอบบ้างเหมือนกัน
เดี๋ยวคุณผู้ชมรอฟังนะมีคำตอบเหมือนกัน
เอางี้ก่อนนะคะเบื้องต้นนายไตเติลหรือนายสุภกฤษเนี่ย
ถูกแจ้งข้อหาตามหมายจับก็คือฆ่าโดยเจตนาเพื่อชิงทรัพย์
หลายคนก็บอกว่าไตรตรองหรือเปล่า
เขาบอกว่าอันนี้ยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นไตรตรองหรือจะเป็นเจตนาดี
เขาบอกว่าเดี๋ยวขอรอดูสำนวนอีกทีหนึ่งก่อน
ขอตรวจสอบสำนวนดูอีกทีหนึ่งก่อนนะคะว่ามันจะเข้าข่ายอันไหนกันแน่
แต่ที่แน่เนี่ยไม่ไตรตรองก็เจตนาแหละ
ซึ่งสองข้อหานี้โทษหนักอยู่แล้วนะคะก็คือโทษสูงสุดประหารชีวิตนั่นแหละ ค่ะ
นายไตเติล อ่าส่วนตัวเพื่อนนะคะนายพานุพงศ์บัวลอย
ที่ช่วยเหลือในการหลบหนีแน่นอนก็ถือว่า
นี่แหละค่ะช่วยผู้อื่นซึ่งเป็นผู้กระทำความผิดเพื่อไม่ให้ต้องโทษ

ผู้ใดช่วยผู้อื่นซึ่งเป็นผู้กระทำความผิด
หรือผู้ต้องหาว่ากระทำความผิดอันไม่ใช่ความผิดละหุโทษ

โดยให้ที่พำนักซ่อนเร้นช่วยเหลือด้วยประการใดไม่ให้ถูกจับกลุ่ม
ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกินสี่หมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ

ใช่ค่ะ ทีนี้คุณผู้ชมหลังจากที่มีการพาตัวไปที่สภ.เมืองระยองแล้ว
ต้องบอกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจที่นั่นเนี่ยเขาก็จะต้องมีการตรึงกำลัง
เพราะว่าวันนี้ช่วงเย็นที่ผ่านมาประมาณสักห้าโมงครึ่ง
ชาวบ้านเอ่ยญาติของผู้เสียชีวิตเอ่ยรวมถึงเพื่อนของครูเอ็มเพื่อนของครูแนน
เพื่อนของครูเอ็มเนี่ยก็มีแก๊งบิ๊กไบค์ด้วยกันก็ไปดักรออยู่ที่นั่นเหมือนกัน
ทีนี้นักข่าวของเรามีโอกาสได้พูดคุยกับเพื่อนของครูเอ็ม
ที่อยู่ในแก๊งบิ๊กไบท์ด้วยกันนะคะก็ได้พูดคุยกับนายพลากรกะรัฐ
แล้วก็นางสาวนัชชาสรรพคุณ ซึ่งเป็นตัวแทนกลุ่มบิ๊กไบค์ของครูเอ็มนะคะ
ก็บอกบอกว่าครูเอ็มเนี่ยเข้ามาในกลุ่มขี่รถจักรยานยนต์แก๊งบิ๊กไบค์ด้วยกันมาประมาณ สองถึงสาม ปี
แล้วก็พูดถึงลักษณะบุคลิกของครูเอ็มบอกว่าครูเอ็มเนี่ยจริงเป็นคนตลกนะ
ชอบชวนคุยเป็นที่รักของคนในกลุ่มส่วนครูแนนเองก็เป็นแฟนที่ดีของครูเอ็ม
คู่นี้เขารักกันดีค่ะคุณผู้ชมจะไปไหนก็ไปด้วยกันแทบทุกครั้ง
แล้วที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยจะเห็นทั้งคู่ทะเลาะกันเลย
ส่วนประเด็นที่ครูเอ็มประกาศขายรถ บิ๊กไบค์เนี่ย ถามว่าเอ๊ะครูเอ็มมาปรึกษาในกลุ่มในแก๊งบิ๊กไบค์ด้วยกันไหม
ซึ่งตัวแทนกลุ่มบิ๊กไบท์เขาก็บอกว่าครูเอ็มไม่ได้มาปรึกษาใครในกลุ่มนะ
เข้าใจว่าครูเอ็มเนี่ยมีความจำเป็นจะต้องใช้เงินก็เลยจะต้องขายบิ๊กไบค์ดูคาติที่รักมาก
ครูเอ็มเคยบอกด้วยนะว่าถ้าเกิดว่าพร้อมเมื่อไหร่จะกลับมาขี่รถใหม่
แล้วทางเพื่อนๆในกลุ่มเนี่ย ไม่รู้ว่านายไตเติ้ลติดต่อมาขอซื้อรถกับครูเอ็ม
ไม่รู้มาก่อนด้วยว่าเอ๊ะตอนที่นายไตเติ้ลจะไปดูรถที่บ้านของครูเอ็มเนี่ยมีการวางเงินมัดจำเอาไว้หรือเปล่า
เดี๋ยวฟังเสียงเพื่อนในกลุ่มบิ๊กไบท์หน่อยนะคะ คือเห็นเขาโพสต์ในเฟซบุ๊กครับว่าเขาต้องการขายรถอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีพี่ในกลุ่มที่เขาคุยกันแล้วก็แชร์กันนะครับช่วยกันแชร์ก็คือช่วยกันขาย เขาก็คงตัดใจเพราะว่าอย่างเห็นโพสต์สุดท้ายที่เขา
สร้างประโยชน์ได้มากกว่านี้แต่ว่ามาฆ่าพี่เขาอะไรอย่างเงี้ยมันมันร้ายแรงเกินไปอะค่ะแล้วมันในบ้านของพี่เขาด้วยซึ่งเขาไว้ใจให้เข้าไปในบ้านกลับไปฆ่าเขาอย่างเงี้ยค่ะก็คืออยากให้แบบลงโทษให้หนักเลยอะค่ะไม่อยากให้มันอยู่รอดได้อะ นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นเพื่อนในกลุ่มบิ๊กไบค์ที่ได้พูดความรู้สึกถึงครูเอ็มถึงครูแนนนะคะ
แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยก็ไปรออยู่ที่สภ.เมืองระยอง
สภ.เมืองระยองเนี่ยค่อนข้างวุ่นวายเลยแหละ
เพราะว่าคนที่ไปรอเนี่ยคือก็มารอด้วยอารมณ์
อารมณ์แค้นมันเป็นคดีที่โหดเยี่ยม

ตำรวจเนี่ยจะต้องตรึงกำลังกัน
แล้วเนี่ย เป็นบรรยากาศ
ตอนที่ผู้ต้องหาเดินทางมาถึงสภ.เมืองระยองอะค่ะ
นี่ค่ะห้าโมงครึ่งรถจอดปุ๊บ
เสียงเนี่ยลั่นเลยแต่ไม่ใช่เสียงเฮนะคะ
เสียงด่าเสียงสาบแช่งคือ
คุณผู้ชมจะได้ยินเสียงเราเซ็นเซอร์ตื๊ดเนี่ยเยอะมาก
เพราะว่าคือคนมารอเนี่ยใช้ตำรวจ
เปลืองกำลังตำรวจมากนะต้องมาปกป้องคน
คนเดียวที่ทำไปฆ่าคนอื่นเขาอะ

ก็เป็นหนึ่งในคนที่มาเดินทางมาดูหน้าผู้ต้องหาอยู่ที่สพเมืองระยองอะ
แม่ร้องไห้เลยนะแม่บอกน้ำตาเนี่ย
ไม่ใช่ความเสียใจนะมันคือความคับแค้นใจ
อยากจะถามมันจริงเลยว่าทำแบบนี้ทำไม

มันที่เข้าถึงตัวเลยแม่จะเข้าถึงตัวเขานี่แหละ

ชั้นสี่ได้เลยครับ เมื่อกี้ตะโกนถามอะไรไหม ถาม เขาทำไมอะแม่ถามอย่างนี้เราทำก็ทำไมอะ เขาตุบตีเดียวคือมึงตี

ก็ออกมาแถลงข่าวผลการจับกุมนะคะ
ก็ยืนยันว่าไตเติลลงมือก่อเหตุคนเดียวค่ะ
และวัตถุประสงค์ก็คือฆ่าเพื่อหวังชิงทรัพย์
ซึ่งก็คือรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์ดูคาติของครูเอ็ม

มันเริ่มมาตั้งแต่สองวันก่อนวันเกิดเหตุ
วันเกิดเหตุคือ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน
ถอยหลังไปสองวันนั่นหมายถึงวันที่ยี่สิบห้าค่ะ
ไตเติลทำทีเหมือนจะมาขอดูบิ๊กไบท์ของครูเอ็ม

สนใจเล่นรถแนวนี้เหมือนกัน
จากนั้นช่วงกลางคืน ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนวันเกิดเหตุ

ตกลงกันเรื่องการซื้อขาย

ครูเอ็มยอมเซ็นโอนลอยให้

ควักปืนออกมายิงใส่ครูเอ็มแล้วครูแนนเลย

ยิงนัดที่สองเข้าครูเอ็มครูเอ็ม
ยังไม่เสียชีวิตทันทีตัดสินใจเอายังไงดีเดินเข้าไปในครัวค่ะ
จิตใจทำได้ขนาดนั้นเลยเดินเข้าไปเอามีดปอกผลไม้มาปาดคอครูเอ็ม
จากนั้นก็เริ่มทำการเคลื่อนย้ายศพจัดฉากลากศพขึ้นไปชั้นสอง
เหมือนเขาทะเลาะกันเองระหว่างผัวเมียครูเอ็มครูแนน
ซึ่งช่วงเวลาของเหตุการณ์เนี่ยน่าจะเกิดขึ้นประมาณสัก สองถึงสาม ทุ่ม
ส่วนกระดาษที่แปะหน้าประตูบ้านเนี่ยไม่ได้เขียนตอนนั้นทันทีนะคะ
คือหลังจากลากศพมาแล้วเนี่ยกลับออกไปก่อน ค่ะ
แล้วย้อนกลับมาที่บ้านครูเอ็มครูแนนใหม่ตอนตีหนึ่ง มาคราวนี้ไม่ได้มามือเปล่าค่ะ
เอากระดาษที่เขียนโน้ตที่คงไปคิดมาแล้วแหละว่าจะจัดฉากยังไงดี
โน้ตแบบนี้ไอ้โน้ตที่ว่าจะไปไหนก็ไปไม่ต้องมาวุ่นวายอีก
เก็บเสื้อผ้าไปด้วยให้น้องเอารถมาคืนด้วยอะไรแบบนี้
เอาไว้ให้ประหนึ่งว่าทะเลาะกันเองไม่พอไปค้นของเขาด้วย
คือจะเอาทรัพย์สินด้วยรอบแรกได้ดูคติไปแล้วนะ
ขี่ออกไปแล้วแต่ว่ารอบสองที่กลับมาตอนตีหนึ่งเนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมมาเอาสร้อยคอทองคำอีกสองเส้น
ค้นเงินสดของครูเอ็มเอาไปอีกห้าหมื่นบาท
นี่แหละค่ะพอจัดแจงจัดฉากลากศพขึ้นชั้นสอง
หนึ่งว่ามีการทะเลาะกันตะกุยเสื้อผ้าลงมาอะไรเสร็จปุ๊บ
ออกจากบ้านไปหาแม่เลยค่ะ บอกให้แม่พาไปส่งสนามบินอุตภเปาหน่อย
จะไปเชียงใหม่ก็คือเดินทางไปเช้าวันที่ยี่สิบแปด
พฤศจิกายน พอเราตามสืบไปดูประวัติของไตเติ้ลเนี่ยนะคะ
มีประวัตินะคะแน่นอนไม่ใช่ประวัติดี
เป็นคดีช่อโกงเกี่ยวกับการซื้อขายรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์ในท้องที่สอนอบางเขนนี่แหละ
ทีนี้หลายคนก็สงสัยว่าอ้าวแล้วบิ๊กไบท์ดูคาติที่เอาของครูเอ็มไปเนี่ยไปไหน

ฝากขายอยู่ที่ร้านที่จังหวัดชนบุรีค่ะ
เจ้าของร้านเขานี่โอ้โหสุดเลยนะพอรู้เรื่องอะ
เขาบอกอ้าวความซวยมาเยือนแล้วไม่ได้รู้เรื่องเลยนี่ถ้ารู้ก็คงไม่รับฝากขายหรอก
ใช่เพราะว่าการซื้อขายรถบิ๊กไบท์คันนี้เนี่ยเป็นการคุยกันผ่านทางแชท
หลังจากนั้นนายเอ็มก็มีการให้บริการขนส่งเอารถมาส่ง
แล้วทางร้านก็มีการโอนเงินให้
นั่นแหละค่ะซึ่งตำรวจเองก็มองว่ายังไม่ได้เกี่ยวข้องเชื่อมโยงอะไรกัน
คือไม่ได้รู้เห็นอะไรกับไตเติลนะคะ
ส่วนกรณีเรื่องที่บอกว่าไตเติลเป็นเจ้าหนี้โต๊ะพนันฟุตบอล
ทวงเงินให้เจ้าหนี้กับครูเอ็มที่ครูเอ็มติดพนันอยู่
ตำรวจก็บอกว่ายังไม่เชื่อยังไม่ปักใจเชื่อเรื่องนี้
ทีนี้หลายคนก็ถามว่าอ้าวแต่แม่แม่ของไตเติลเนี่ยเป็นคนพาไตเติลไปส่งสนามบินนะ
แบบนี้แม่เข้าข่ายช่วยเหลือให้ที่พักพิงช่วยพาหลบหนีหรือเปล่า
ตำรวจบอกไม่นับเพราะว่าตอนนั้นแม่ไม่รู้
แม่ไม่รู้ว่าไตเติ้ลไปทำอะไรมาไตเติ้ลไม่ได้บอกแม่
และที่สำคัญพอแม่รู้เรื่องแล้วเนี่ยแม่ของไตเติลก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดี
พาไปค้นที่พักจนเจอปืนที่ใช้ก่อเหตุแล้วปืนเนี่ยนะคะคือปืนบีบีกันนะ
แต่มันเป็นบีบีกันที่ถูกดัดแปลงจนสามารถใส่กระสุนจริงได้แล้วก็ฆ่าคนได้จริงๆ
ใช่ ทีนี้บ้านแม่ของนายไตเติ้ลเนี่ยจริงๆอยู่หมู่บ้านเดียวกันกับครูแนนครู เอ็มเลยนะคะ อืม
ห่างกันประมาณสักร้อยเมตรเท่านั้นเองบ้านของคุณแม่นายไตเติ้ลเนี่ยอยู่ที่หน้าหมู่บ้านต้นๆ
บ้านของครูแนนครูเอ็มอยู่ลึกเข้าไปในหมู่บ้าน
เนี่ยเพราะฉะนั้นพอนายไตเติ้ลก่อเหตุเสร็จก็เลยมาที่บ้านแม่ก่อนไง อื
ทีนี้อย่างที่บอกว่าสำหรับข้อหาที่นายไตเติลโดนแจ้งไปก็คือ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเพื่อชิงทรัพย์แต่เรื่องไตรตรองเนี่ยตำรวจบอกขอดูอีกที
ขอดูอีกทีเพื่อความมั่นใจนะคะว่าตกลงแล้วจะเป็นยังไงดูจากสำนวนอีกทีนึง

เป็นฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อนเพื่อชิงทรัพย์หรือเปล่าแต่อย่างที่บอกโทษเนี่ยหนักพอกันนะคะ
ก็คือโทษสูงสุดก็จะมีการรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมต่อไปอีก
ถามอยู่นั่นแหละว่าทำไปทำไมแรงจูงใจคืออะไร สำนึกบ้างไหมกับสิ่งที่ทำ

ไตเติลเอาแต่นั่งก้มหน้าสุดท้ายยอมพยักหน้าเบาแล้วพูดออกมาสองประโยคนี้ค่ะ
ผมไม่ได้ตั้งใจลงมือฆ่าทั้งคู่
ผมไม่ได้รู้จักทั้งคู่เป็นการส่วนตัว
ใช่เพราะว่าตลอดการแถลงข่าวของตำรวจเนี่ย
จริงนายไตเติลก็นั่งอยู่ข้างนะ
แล้วสื่อมวลชนก็พยายามที่จะถามนายไตเติลเนี่ยค่ะ
แต่ว่าจังหวะนั้นนายไตเติลก็ใส่แมสปิดปาก
แล้วก็ใส่เสื้อที่แบบมีฮูตคลุมศีรษะทั้งหมดเลย
ใช้เวลาในการแถลงสักประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงค่ะ
หลังจากการแถลงเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
ทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสอง
รวมถึงตำรวจสภ.เมืองระยอง
ก็คุมตัวนายไตเติลออกจากสภ.เมืองระยอง
ช่วงเย็นที่ผ่านมาหกโมงกว่าค่ะ

ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ไปที่หมู่บ้านที่เกิดเหตุ
แล้วมีกำลังตำรวจเนี่ยเป็นยี่สิบนายมาคุ้มกัน
ทีนี้ ประชาชนก็ถามว่าแบบทำไมทำไมต้องคุ้มกันขนาดนี้
ที่ตำรวจต้องคุ้มกันเพราะว่าถ้าเกิดว่าผู้ต้องหาเนี่ย
ได้รับอันตรายสาหัสหรือเป็นอะไรขึ้นมา

ก็เลยจะต้องคุ้มกันตัวผู้ต้องหาตรงนี้ก่อน
ทีนี้คุณผู้ชมคะ ตอนที่พาตัวไปทำแผนที่บ้านเนี่ยนะ
คนก็ตามไปค่ะชาวบ้านแถวนั้น
เพื่อนของครูเอ็มครูแนนลูกศิษย์ของครูเอ็มครูแนน

ทีนี้พอมาถึงบ้านหลังที่เกิดเหตุ
ตำรวจก็เอาตัวนายไตเติลเข้าไปในบ้าน
แล้วก็กันสื่อมวลชนกันคนเนี่ยไม่ให้เข้าไปข้างในด้วย
เห็นไหมคะนี่เป็นบรรยากาศความวุ่นวายที่บ้าน

จุดแรกที่ทำแผนเนี่ยนะคะก็คือบริเวณหน้าบ้าน
นายไตเติลมาหาครูเอ็มครูแนน
หลังจากนั้นก็เดินไปที่ประตูกระจกเข้าไปในบ้าน
ไปคุยกับครูเอ็มครูแนนที่โต๊ะทำงานชั้นล่างนะคะ
หลังจากนั้นคุยกันแล้วเนี่ย
มันก็มีเรื่องของการ จะให้เซ็นเอกสารโอนลอยบิ๊กไบค์
แล้วจังหวะนั้นเนี่ยนายไตเติลเอาปืนยิงครูเอ็ม
ที่โต๊ะทำงานตอนที่เซ็นเอกสารเลยค่ะ
แต่กระสุนปืนเนี่ยไปโดนครูแนน
จนทำให้ครูแนนเสียชีวิต
หลังจากนั้นนายไตเติลก็ยิงครูเอ็ม

แต่ตอนนั้นครูเอ็มยังไม่เสียชีวิตนะ ค่ะ
ไตเติลก็ไปเอามีดปอกผลไม้มาปาดคอครูเอ็มจนเสียชีวิต
แล้วอย่างที่บอกค่ะว่าสภาพศพของครูเอ็มนี่คือคอเกือบขาด
หลังจากที่ก่อเหตุชั้นล่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะ
นายไตเติลก็ลาก ทั้งคู่เนี่ยมามาไว้ที่ตีนบันได
แล้วหลังจากนั้นคือเลือดมันกระจายไปทั่วแล้วค่ะ
เขาก็ไปล้างเลือดล้างมือที่ซิงค์ล้างจาน
แล้วก็ขี่บิ๊กไบท์ดูคาติ ออกจากบ้านที่เกิดเหตุ
เพื่อเอารถบิ๊กไบค์คันนี้ไปฝากกับเพื่อนไว้ก่อน ออกจากบ้านไปช่วงสองทุ่มสามทุ่มอะค่ะ แล้วกลับมาอีกรอบหนึ่งนายเอ็มบอกว่า
ตอนตี ในไตเติลบอกว่ากลับมาตอนตีหนึ่ง แล้วรอบนี้กลับไปรื้อค้นทรัพย์สินคือเอาทองสองเส้น
เอาเงินสด ห้าหมื่น บาทพร้อมทั้งเขียนกระดาษติดไว้หน้าประตูแล้วก็ออกไป
ทีนี้ ตำรวจอะค่ะ มีการทำแผนเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ก็เลยคุมตัวนายไตเติลขึ้นรถตู้ออกจากบ้านที่เกิดเหตุ
ตอนนั้นลูกศิษย์ก็มารอดูการทำแผนมีชาวบ้านมารอดูการทำแผน
ทุกคนตะโกนสาบแช่งแต่ตำรวจก็พยายามกันเอาไว้ค่ะ
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศความวุ่นวายที่บ้านที่ทำแผนตรงนี้หน่อยค่ะ

นี่ค่ะด้วยอารมณ์จริงนะคุณอรัชพรแล้วเห็นเสียงตื๊ดตื๊ดตื๊ด
นด่าทอสาบแช่งผู้ต้องหา
ทีนี้ด้านพลตำรวจโทมนตรี
ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อ
รอบนี้เนี่ยหลังจากทำแผนเสร็จแล้ว
ทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองยืนยันนะคะ
บอกว่านายไตเติลสารภาพว่าลงมือไปเพื่อชิงทรัพย์

แล้วนายไตเติลเนี่ยทำคนเดียว
ไม่ได้ก่อเหตุเพราะว่ามาทวงเงินที่ครูเอ็มติดหนี้เอาไว้
เหมือนตอนแรกที่อ้างหลังจากที่ถูกจับได้
แปลว่าไม่มีเรื่องของการมาทวงตังค์แล้วนะ
แต่อันนี้จะเอา ของจะชิงทรัพย์นะคะหลักๆจะเอาของเขา นั่นแหละ
คือเขายิงเนี่ยเขายิงลักษณะที่จะยิงผู้ชายก่อน
แต่ผู้หญิงเนี่ยกำลังก้มเพื่อที่จะเก็บของอยู่
ก็เลยโดนศีรษะ ผู้หญิงครับ
ไม่ได้ลากข้างบนครับก็ลากหลบมา
เพราะว่าตรงในบ้านเนี่ยมันมีม่านอยู่สามด้าน
นะครับเขาก็กลัวคนข้างบ้านจะเห็น
ก็เลยลากมาเพื่อที่จะปิดม่านครับ

นี่ค่ะหลังจากที่ฟังผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองยืนยันในเรื่องนี้ว่านายไตเติ้ลลงมือฆ่าเพื่อที่ต้องการจะชิงทรัพย์นะคะ ทางด้านแม่บุญธรรมของครูเอ็มคือคุณแม่บรรทมเจริญผล แม่ตามมาจากสภ.เมืองระยองเลยนะมารอดูการทำแผนแล้วแม่บอกเลยอะบอกว่าอยากจะถามนายไตเติ้ลเนี่ยว่าทำไมอะถึงฆ่าครูเอ็มแม่พยายามที่จะถามแต่ว่าคุณแม่ไม่มีโอกาสเพราะว่าตำรวจเนี่ยไม่อนุญาตให้เข้าไปดู
ส่วนประเด็นที่มีการสารภาพว่าต้องการฆ่าเพื่อชิงทรัพย์ แม่บุญธรรมบอกว่าไม่เชื่อ จะต้องมีอย่างอื่นมากกว่านี้เพราะว่าข้อมูลที่คุณแม่บุญธรรมรู้มาเนี่ยรู้ว่าตัวนายไตเติ้ลผู้ต้องหามีพฤติกรรมติดการพนันแล้วครูเอ็มเนี่ยค่ะเคยถูกขู่ฆ่าจากเจ้าหนี้พนันจนครูเอ็มเองก็รู้สึกกลั
แม่ไม่ได้คิดหรอกว่าคนที่ทำประสงค์ต่อทรัพย์หรือยังไงแม่คิดอย่างนั้นจริง
แต่แม่ก็ไม่สามารถจะเข้าไปทำอะไรได้เพราะแม่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่
ถูกไหมแม่ไม่สามารถพิสูจน์อะไรได้เพราะแม่ไม่มีหลักฐาน
แม่ก็ได้แค่สงสัยแต่เราอยากถามอยากรู้ว่าทำเขาทำไม
เพราะสิ่งที่เราได้ยินจากปากลูกลูกไม่ได้พูดกับเราอย่างนี้
ลูกไม่ได้พูดอย่างนี้ลูกพูดแต่ว่าลูกเป็นหนี้พนัน
คือเราก็ยังยืนยันคำเดิมว่าลูกลุกลี้ลุกลนทุกครั้ง
ที่ไปหาเราที่เกาะให้เราช่วยแม่ไม่รู้นะว่า
สถานของความผิดเขามันจะแค่ไหน
แต่แม่ไม่อยากให้คนเลวแบบนี้ยืนอยู่ในสังคมได้เท่านั้นเอง
นี่ค่ะคุณผู้ชมคุณแม่บุญธรรมรู้มาตลอดว่าลูกบุญธรรมก็คือครูเอ็มเนี่ย
มีพฤติกรรมติดการพนันเพราะว่ารอบก่อนที่จะเกิดเรื่องเนี่ย
เอ็มเนี่ยเคยไปหาคุณแม่แล้วก็ไปกราบเท้าคุณแม่
ร้องไห้จนน้ำตาเนี่ยหยดไปที่เท้าตอนนั้นแม่บุญธรรมยังเอะใจเลยว่า
จะเกิดลางร้ายหรือเปล่าแล้วก็ถามว่ามีอะไรบอกแม่ได้ไหม
ให้แม่ช่วยเหลืออะไรบ้างได้ไหมแต่ตอนนั้นเนี่ยครูเอ็มบอกว่า
เอ็มจัดการเองได้แล้วเอ็มเลิกแล้วแม่ก็หมายถึงเรื่องหนี้พนันเนี่ยแหละนะคะ
ทีนี้จากการแถลงของตำรวจนะคะที่ว่าเอ็มให้ขออภัยที่ไตเติ้ลให้การ
ไตเติลสารภาพแล้วก็จากพยานแวดล้อมทั้งหมดเนี่ย
เราสรุปเรื่องราวได้แบบนี้คุณผู้ชมสรุปให้คุณผู้ชมดูเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะคะ
เริ่มต้นเนี่ยเริ่มจากเฟซบุ๊คของครูเอ็มก่อนเลย
ตุลาคม เฟซบุ๊กครูเอ็มมีการประกาศขายรถบิ๊กไบค์ดูคาติ ราคา หกแสนห้าหมื่น บาท
ก็เขียนเอาไว้นะคะมีการโพสต์ภาพรถแล้วก็เขียนข้อความบอกว่าสามารถต่อรองราคาได้
นี่คันนี้แหละค่ะสีแดงสวยเชียวละอะก็เขียนเอาไว้
จากนั้น ไตเติลทักแชทมาขอนัดดูรถ ยี่สิบ ตุลาคมไปดู เฟซบุ๊ก ครูแนนค่ะ
โพสต์ภาพรถบิ๊กไบท์ดูคาติคันเดียวกัน
จากนั้น ยี่สิบเก้า ตุลาคม เฟซบุ๊คครูแนนประกาศขายรถบิ๊กไบค์ดูคติเช่นเดียวกัน
และวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน หนึ่งทุ่มครึ่ง วันนี้คือวันเกิดเหตุนะคะ
แนนโพสต์เฟซบุ๊คครั้งสุดท้ายว่าขายรถได้แล้ว
เขียนแคปชั่นว่าครั้งหนึ่งในชีวิตรักและคิดถึง
เพราะฉะนั้นเรื่องราวที่เกิดขึ้นน่าจะเป็นแบบนี้ค่ะ
คืนวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ครูเอ็มนัดไตเติ้ลมาเจรจาเรื่องบิ๊กไบค์ดูคาติที่บ้าน
ซึ่งก่อนที่จะไปรับไตเติลนี่ค่ะเปิดประตู
ก่อนจะเปิดประตูรั้วรับไตเติลเข้าบ้าน
หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมหมาไปอยู่ในกรงใช่ไหม
หมาพันธ์ไทยหลังอ่านสี่ตัวเจ้าชงโคโขงเข้มทองแท่งสโหน่เนี่ย
คาดว่าครูเอ็มคงเอาไปขังไว้ในกรงก่อนเพราะจะมีคนแปลกหน้ามาที่บ้าน ใช่เพราะว่าปกติถ้าเกิดว่าครูเอ็มกับครูแนนอยู่ที่บ้านกันเนี่ยหมาทั้งสี่ตัวจะไม่ได้อยู่ในกรงนะคะจะปล่อยให้อยู่ในบริเวณบ้าน จากนั้น
ครูเอ็มก็พาไตเติลไปเจรจาเรื่องซื้อขายรถที่บ้านค่ะไตเติลก็คงจะ พูดจาหลอกล่อแล้วนะให้ครูเอ็ม
ครูเอ็มก็เซ็นให้แล้วก็อย่างที่บอกตรงโต๊ะทำงานที่ครูเอ็มเซ็นโอนลอยให้นั่นแหละค่ะ
ไตเติลก็ชักปืนออกมายิงครูเอ็มแล้วก็ครูแนน
อย่างที่บอกว่าครูเอ็มไม่ได้เสียชีวิตในทันที
ไตเติลก็เลย ไปที่ห้องครัวหยิบมีดปอกผลไม้เพื่อเอามาปาดคอครูเอ็มให้แน่ใจว่าเสียชีวิตแล้วจริงๆ
แล้วก็แทงเข้าไปที่ศีรษะครูแนนอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้แน่ใจเหมือนกัน
ซึ่งก็เลยเกิดเป็นรอยแผลตอนแรกที่เราเห็นกันตอนแรกที่มีข่าวออกมา
จากนั้นไตเติลลากศพครูแนนขึ้นไปห้องนอนชั้นสองเอาไปไว้ในห้องแต่งตัว
เอาเสื้อผ้ามากองปิดทับเอาไว้จนมิดร่างเลยค่ะ
ส่วนศพครูเอ็มก็ลากขึ้นไปชั้นสองเหมือนกันเอาไปไว้ใกล้ใกล้เตียงนอนที่อยู่ใกล้กับครูแนนนั่นแหละ
ฉากทำนองว่าสองคนทะเลาะกันแล้วก็ฆ่ากันเอง
พออำพรางศพเสร็จลงมาล้างมือที่ซิงค์ล้างจานในห้องครัวแล้วขี่บิ๊กไบค์ดูคาติของครูเอ็มออกจากบ้านไป
ออกไปไม่นานตีหนึ่งค่ะ ไตเติ้ลกลับมาอีก ย้อนกลับมาที่บ้านครูเอ็มอีกครั้งแต่คราวนี้ค้นหรือค้นทรัพย์สินเลย
สร้อยทองไปสองเส้นเงินสดอีกห้าหมื่นบาทแล้วก็เขียนกระดาษที่จะเอาไว้เบี่ยงเบนประเด็นความสนใจให้กลายเป็นเรื่องทะเลาะกันเองเนี่ย
แปะเอาไว้จากนั้นก็ค่อยหนีไป ซึ่งไตเติ้ลเนี่ยนะคะหลังจากทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เอารถจากบ้านที่เกิดเหตุ ไปฝากขายที่ชลบุรีขี่ไปฝากขายที่ชลบุรีเลย แล้วก็ไปขึ้นเครื่องบินที่สนามบินอู่ตะเภาคือบอกให้แม่ไปส่งเพื่อจะบินขึ้นไปเชียงใหม่บ้านเกิดของตัวเอง
นี่ค่ะฝากขายรถอยู่ที่ชลบุรีจากนั้นให้แม่มารับแล้วบอกแม่แม่จะไปเชียงใหม่พาไปส่งสนามบินอุตภเปาหน่อย บินขึ้นไปปุ๊บติดต่อหาเพื่อนเลยพานุพงศ์บอกเช่ารถมารับที่สนามบินหน่อยจะหนี แล้วก็มุ่งหน้าไปที่อำเภอเชียงดาวเตรียมจะหลบหนีจะออกจากชายแดนช่องทางธรรมชาติช่วงเช้ามืดวันที่ยี่สิบแปดได้อยู่แล้วเชียว
เสื้อผ้าของมึงไปด้วยให้น้องมึงเอารถมาคืนกูด้วย
เนี่ยเขียนแบบนี้เจ้าหน้าที่เนี่ย
เอาไปตรวจสอบรายนิ้วมือนะเพราะว่าตอนแรกอะ
ให้เพื่อนครูแนนเพื่อนครูเอ็มดูกระดาษแผ่นนี้ทุกคนยืนยัน
ว่ากระดาษแผ่นนี้ไม่ใช่ลายมือครูเอ็มครูแนน แล้วตอนนี้เจ้าหน้าที่ ค่ะ
เอาไปตรวจสอบลายนิ้วมือถ้าเกิดว่าคนร้ายหรือว่านายไตเติลเนี่ย
สารภาพว่าเป็นลายมือของนายไตเติ้ล มันก็จะย้ำเลยว่านี่แหละ
คือการจัดฉากอืม ทีนี้คุณผู้ชมคะเมื่อวานค่ะ
ทีมข่าวก็หาหลักฐานมาให้คุณผู้ชมดูเปรียบเทียบรายมือจากข้อความในกระดาษ
ที่ติดอยู่ที่ประตูบ้านเนี่ยนะกับลายมือของครูเอ็มที่กรอกข้อมูลในเอกสารราชการ
รวมถึงลายมือครูแนนที่กรอกในเอกสารที่คลินิกรักษาสัตว์นะคะ เทียบตัวอักษรกัน
คุณผู้ชมดูที่หน้าจอของเรา ตัวจอจานกับลายมือครูแนน แล้วก็สอเสือ กับลายมือครูเอ็ม
มันต่างจากลายมือที่อยู่ในกระดาษที่ประตูบ้านชัดเจนเลยค่ะ เพราะว่าลายมือครูแนนที่สอเสือเนี่ยมีหัว
รวมถึงยอยักษ์เมื่อเทียบกับลายมือครูเอ็มคือจะเขียนลักษณะยอยักษ์เหมือนกับสามเหลี่ยม
แต่ว่าลายมือในกระดาษอะ ยอยักษ์จะมีลักษณะเป็นเหลี่ยม ส่วนลายมือของครูแนนยอยักษ์จะมีหัวกลมชัดเจน
นี่ค่ะเป็นสิ่งที่ตำรวจยืนยันว่าลายมือในกระดาษที่อยู่ที่ประตูเนี่ย ไม่ใช่ลายมือของทั้งครูเอ็มแล้วก็ครูแนน
คุณผู้ชมคะพาไปดูกันต่อพาไปดูบรรยากาศที่บ้านหลังที่เกิดเหตุหน่อยนะคะ ค่ะ
บ้านหลังที่เกิดเหตุเมื่อเช้าที่ผ่านมาค่ะ ก็มีครอบครัว ฝั่งครูแนน มีคุณครู มีนักเรียน ลูกศิษย์ของครูเอ็มครูแนนนะคะ
เดินทางมาที่บ้าน แล้วก็มีการเอาร่างของครูแนนเนี่ยมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
หลังจากนั้นก็ให้กลุ่มเพื่อนครูแล้วก็ลูกศิษย์ได้รดน้ำศพที่หน้าบ้าน
หลังจากนั้นเนี่ยนะคะพ่อของครูแนนเนี่ยตะโกนเรียกลูกสาวว่าแนนกลับบ้านเราละกันนะลูก
หลังจากนั้นคุณพ่อค่ะร้องห่มร้องไห้ เพื่อนครูแนนเองก็โผล่เข้ามากอดคุณพ่อครูแนน
ใครที่อยู่แถวนั้นเนี่ยบอกว่ามันเป็นภาพที่สะเทือนใจมากนะคะ แล้วหลังจากนั้น ครอบครัวของครูแนนก็ขับรถออกจากหมู่บ้านเพื่อที่จะนำร่างของครูแนนนะคะกลับบ้านเกิด
บ้านเกิดครูแนนเนี่ยอยู่ที่จังหวัดพะเยานะคะ ทีนี้ การทำพิธีเชิญดวงวิญญาณแล้วก็รดน้ำศพครูแนนที่หน้าบ้านครอบครัวเนี่ยให้แค่คนสนิทคนรู้จักครูแนนเข้าไปในหมู่บ้านได้เท่านั้นนะคะ
แต่สื่อมวลชนเนี่ยเข้าไปไม่ได้ ค่ะก็อยากที่จะให้เป็นคนในครอบครัวแล้วก็คนสนิทนะคะไม่อยากคือจริงๆเอาง่ายๆก็ยังไม่อยากเจอหน้าใครยังไม่อยากตอบคำถามหรือว่าพูดคุยกับใครอะค่ะซึ่งก็มีการประสานเจ้าหน้าที่สหมาควบคุมอยู่ที่ประตูทางเข้าออกทั้งสองฝั่งของโครงการหมู่บ้านด้วยไม่ให้คนนอกเล็ดลอดเข้าไปในพื้นที่แล้วคณะกรรมการหมู่บ้านเองก็มีการหารือกับลูกบ้านนะคะว่าให้ช่วยกันสอดส่องดูคนแปลกหน้าหน่อยถ้ามีนักข่าวเข้าไปเนี่ยก็ขอให้เชิญออกจากพื้นที่
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยก็เป็นความประสงค์ของครอบครัวครูแนนแล้วก็ครูเอ็มที่อยากจะได้ความเป็นส่วนตัวในการทำพิธีเนี่ยแหละค่ะ ค่ะนี่เป็นภาพบรรยากาศเมื่อช่วงเช้านี้ของบ้านที่เกิดเหตุนะคะทีนี้คุณผู้ชมคะไปดูบ้านเกิดของทั้งทั้งคู่เลยครูเอ็มเนี่ยอยู่ที่ชัยนาทส่วนบ้านเกิดครูแนนอยู่ที่พะเยา
บรรยากาศที่บ้านเกิดของครูแนนที่ตำบลบ้านต่อมอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาหน่อยนะคะ ญาติแล้วก็เพื่อนบ้านเนี่ยเขาก็เตรียมสถานที่รอรับศพครูแนน คาดว่าจะมาถึงช่วงดึกของวันนี้อะค่ะ
นี่เป็นบรรยากาศที่บ้านเลยนะคะญาติก็จับเข่าพูดคุยกันถึงเรื่องของการเสียชีวิตของครูแนนแล้วก็บอกเหมือนกันเลยนะว่าครูแนนเนี่ยเป็นคนดีเป็นเสาหลักที่ช่วยเหลือครอบครัวมาตลอดเลย
เสียใจกับการจากไปของครูแนนแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็โล่งใจที่ตำรวจเนี่ยจับกลุ่มคนร้ายได้เมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมา
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชม พูดถึงบรรยากาศที่บ้านเตรียมรอรับศพแล้วแต่ชาวบ้านเขานั่งพูดคุยกัน
หัวข้อหนึ่งที่ชาวบ้านเขาพูดคุยกันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อค่ะ เขามีความเชื่อเกี่ยวกับตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับครูแนน
เพราะว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยหนึ่งธันวาคมจะเป็นวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาล แล้วครั้งนี้ค่ะการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลสัญจรเนี่ยจะไปออกรางวัลที่จังหวัดพะเยาพอดี
ดังนั้นตัวเลขต่างๆที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอนี้เป็นตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับครูแนนอะอย่างนี้คือบ้านเลขที่ค่ะบ้านเลขที่สี่หนึ่งหมู่เก้า นี่เป็นเลขอีกเลขหนึ่งที่พ่อค้าแม่ค้าขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเขาบอกว่าก็ขายดีมีคนมาหาซื้อรวมถึงตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับอายุของครูแนนคืออายุสามสิบสามปีแล้วชาวบ้านเขาก็เชื่อนะคะว่าจะเป็นตัวเลขที่ออกราง
วัลสลากกินแบ่งรัฐบาลในวันพรุ่งนี้ด้วย นี่เป็นบรรยากาศที่จังหวัดพะเยาค่ะอะบ้านเลขที่สี่สิบเอ็ดนะคะ หมู่เก้า เราให้ดูกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ตัวเลขก็คืออายุ ของครูแนนเพราะว่าครูแนนเนี่ยอายุสามสิบสามปีนะคะ ส่วนที่อำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาทนะคะก็มีเตรียมงานรดน้ำศพซึ่งก็จัดไปแล้วในช่วงเย็นวันนี้แหละเป็น
ของครูเอ็มค่ะ ผู้สื่อข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านของพ่อและแม่ครูเอ็มเหมือนกันนะคะ ครอบครัวอยู่ในสภาพจิตใจไม่สู้ดี
ยังรับไม่ได้กับการสูญเสียคนในครอบครัวไปอย่างกระทันหันแบบนี้นะคะ
คือครอบครัวไปรับศพครูเอ็มมาสี่ทุ่มเมื่อคืนนี้
และช่วงเย็นก็มีการจัดพิธีรดน้ำศพไปแล้ว
นี่คือพ่อครูเอ็มค่ะนายสมานสุภานิชก็บอกว่า
ดีใจมากที่รู้ข่าวว่าจับคนร้ายได้แล้ว
ขอบคุณตำรวจที่ทำงานได้อย่างรวดเร็ว

พ่อรีบมาหาลูกเลยมาเคาะโลงบอกลูกว่า
จับคนร้ายได้แล้วนะลูก

ค่ะนางประเชิญสุภานิชก็บอกว่า

แม่ก็อยากจะถามเหมือนกันว่า
ทำแบบนี้กับลูกแม่ทำไม

ทำไมต้องทำคนชีวิตคนดีคนนึง

อยากที่จะให้ลงโทษสูงสุด

แม่พูดชัดเจนว่าชีวิตต้องแลกด้วยชีวิต
ทีนี้ป้าของครูเอ็มก็เล่าให้ฟังนะคะ

คุณป้าบอกคุณป้าฝันเห็นครูเอ็มกับครูแนน
นุ่งชุดขาวนุ่งขาวห่มขาว

ครอบครัวครูเอ็มทำพิธีรดน้ำศพในบ้าน
ก็เป็นไปบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า

คุณป้าก็คือนางสุชินยอดมนต์ค่ะ
หลายคนก็ เรียกแม่บุญธรรมเหมือนกันนะ

เพราะว่าป้าก็อยู่ตัวคนเดียวสามีตาย
รักครูเอ็มเหมือนลูกคนนึงอะค่ะ
ทีนี้ เธอเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังทั้งน้ำตาเลยนะ
บอกว่าเสียใจมากที่หลานรักเนี่ยต้องจากไปอย่างกระทันหัน
เหมือนที่คุณแม่พูดเลยค่ะว่าเอ็มเป็นเด็กดี
น่ารักนิสัยดีมากไม่เกเรตั้งใจเรียน
ตั้งใจทำงานหาเงินเลี้ยงส่งครอบครัว

บางครั้งพ่อแม่เตือนไม่ฟังแต่เขาฟังป้านะ

ป้าก็เลยได้กลายเป็นตัวกลางในการแก้ไขปัญหาหลายอย่างให้
ทีนี้วันเกิดเหตุป้านอนหลับเนี่ย
ฝันว่าเอ็มกับแนนมาหาที่บ้าน
นุ่งขาวห่มขาวมาทั้งคู่แต่ไม่ได้พูดอะไร

จนกระทั่งตื่นมาป้าก็ได้พบกับ ฝันร้ายที่กลายเป็นจริง
ทั้งเอ็มและแนนถูกฆ่าจนเสียชีวิต
ก็เป็นป้าก็ไปมาเรียกว่าดูแลกันมาตลอดตั้งแต่

แทบแย่ที่สุดของที่สุดกับชีวิต

มาจาก สมาธิ คือสมาธิ
พอเป็นสมาธิแล้วก็เห็น เห็นไอ้แนนนุ่งชุดขาว เดินนำหน้าเอ็ม เอ็มใส่เสื้อขาว
นุ่งกางเกงยีนมันยังเขาเคยแต่งมาแค่นั้นเองแล้วก็ไม่มีอะไร
ไม่ได้คุยเขาได้เดินมาหาแค่นั้นแหละ จ้ะคืนมันตายน่ะใจมันก็ผูกพัน เดินมาหาเรา
ที่น่าเศร้าไปกว่านั้นป้าพามาดูบ้านด้วยค่ะคุณป้าสุชินพามาดูบ้านบอกเนี่ย
บ้านหลังนี้ป้าตั้งใจเลยบอกว่าป้าตายนะป้าจะยกบ้านหลังนี้ให้เอ็ม
เพราะว่าป้าก็อยู่ตัวคนเดียวมานานแล้วสามีป้าก็จากไปกว่าสิบปีแล้วลูกก็ไม่มี
แต่งงานเมื่อไหร่ป้าให้เอ็มเลยแต่ตอนนี้ป้าบอก ก็ไม่รู้จะเอาหลังนี้ให้ใครแล้วเพราะว่าเอ็มไม่อยู่แล้ว
ตอนที่รู้ข่าวก็ดีใจค่ะว่าจับคนร้ายได้แล้วแต่มันก็ทดแทนความเสียใจที่ต้องสูญเสียบุคคลสองคน
สูญเสียหลานรักไปไม่ได้เหมือนกันนะคะ ซึ่งสำหรับพิธีรดน้ำศพพิธีสวดบำเพ็ญกุศลของครูเอ็มเนี่ย
บอกว่าจะจัดกันห้าคืนแล้วก็จะมีพิธีชาปนกิจวันที่หกค่ะ ค่ะ